สำหรับการที่มีการเปิดให้ใช้

ปัญหาก็มีบ้างประปรายค่ะแต่ว่าทีนี้

ผู้มีรายได้น้อยนี้หลายคนก็สงสัยว่า
แล้วถ้าฉันอยู่ในพื้นที่ห่างไกล
มีที่ไหนให้ใช้ไหมบัตรมีอยู่กับตัว

ที่จะให้เขาสามารถนำบัตรนี้ไปใช้ได้บ้าง
ไปติดตามหาคำตอบพร้อมกันกับคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ

ด้วยการเดินทางที่คดเคี้ยวขึ้นภูเขา
ทำให้ประชาชนในพื้นที่นี้
อาจได้รับสิทธิ์สวัสดิการพื้นฐาน

ได้ล่าช้ากว่าพื้นที่ทั่วไป

เพราะร้านค้าได้มีการเตรียมความพร้อม

และสินค้าจำเป็นภายในร้านไว้อย่างเพียงพอ

ต้องมีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นะ

สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ก็จะไม่ได้นำเข้าไป
บอกว่าไม่ต้องเอาของที่จำเป็นพวกนี้
แบบใช้ในประจำวันนี้ก่อนนะคะ

อาจจะแตกต่างจากที่อื่น
จะเห็นจากตระก้าสินค้าที่ต๋อยใจปิง
เลือกสินค้ามาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้

และยาทาแก้ปวดเมื่อย

แบบนี้นะคะสามารถนำบัตร

ทั้งนี้นะคะเนื่องจากว่าจะได้ตอบโจทย์